เอาชนะการท่าเรือไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็
ทำให้การท่าเรือตอนนี้เนี่ยไม่ชนะใครมา

หลังจากที่เริ่มต้นปีมาครับ
ส่วนวันนี้เองก็มีคู่สำคัญเหมือนกันนะครับ
ทางบุรีรัมยูไนเต็ดจ่าฝูงก็จะรับการมาเยือนของพีทีประจวบ
สำคัญเลยนะครับแต่ว่ามาดูควันหลงเมื่อวานก่อนนะครับ

เริ่มเกมมาได้สิบสองนาทีนะครับเมืองทองขึ้นนำเร็วหนึ่งศูนย์เลยครับ
จากวิลเล่นป๊อปนะครับ จังหวะ เมื่อสักครู่ที่ ใน เกมที่
วิ่งมาหม่งเข้าไป แล้วก็จบ ครึ่งแรกด้วย สกอร์ นี้นะครับ อีกทีนะครับอาติกุล โยนมา
ก่อนที่ครึ่งหลังนาทีที่หกสิบสี่นะครับเมืองทองหนีเป็น สองศูนย์ ครับ
จากจังหวะวอเล่ของธีรพลเยาะเย้ยนะครับ

เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาครับแล้วก็หม่งเข้าไป

จบเกมเมืองทองเปิดบ้านชนะการท่าเรือไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
เก็บใช้ชนะนัดแรกในรอบสามเกม
ส่วนการท่าเรือไม่ชนะใครนับตั้งแต่เปิดเลขสอง หก

ก็เป็นครั้งแรกในรอบสามปีครึ่งเลยนะครับ
หลังเกมทางมาริโอยูรอฟสกี้นะครับกุญซือเมืองทองเผยว่า
ตนเองแล้วก็ลูกทีมทำงานอย่างหนัก

และหวังทำผลการแข่งขันที่ต้องการให้ได้
ซึ่งรู้ว่าการท่าเรือนั้นต้องมาเล่นตั้งรับ
ในจังหวะลูกตั้งเตะได้ไม่ดีนะครับ
จึงได้ซ้อมการโจมตีส่วนนี้มาอย่างหนัก
และสองประตูที่ทำได้ก็มาจากลูกตั้งเตะนะครับ
แล้วก็เป็นผลตอบแทนสำหรับความตั้งใจ

เป็นเกมที่ทีมนั้นเสียประตูง่าย

ตอนนี้ลงเล่นไม่พร้อมก็ต้องยอมรับนะครับ
จากนี้ต้องรีบกลับไปแก้ไข
แล้วก็พูดคุยกันให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
เริ่มเกมมาขอนแก่นน้ำนำหนึ่งศูนย์ครับ
จากวรนาถทองเครือที่ยิงตามน้ำเข้าไปนะครับยิง

จากนั้นนาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับขอนแก่นนำอีกครั้ง
ขึ้นนำสองหนึ่งจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
ก่อนที่ครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบ
เป็นทางด้าน มีตัวสกัดออกมาจากเส้นนะครับ
แล้วก็มองว่ายศพลเพียงดาผู้รักษาประตูของขอนแก่นเนี่ย
ไปชนทางด้านเดียโกหลุยซานโตนะครับ
ก่อนที่จะลุกเข้ามายิงสังหารเข้าไปไม่พลาดนะครับ
ตีเสมอสองต่อสองนาทีที่หกสิบ
จากนั้นไม่มีอะไรเพิ่มนะครับจบเกม
แบ่งกันไปทีมละแต้มนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกวันนี้คู่ที่น่าสนใจนะครับ
ก็จะแข่งขันเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
สถานการณ์ของเจ้าถิ่นเชียงรายครับล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอโปรลิสเทโรศูนย์
ไม่ชนะใครในลีกเป็นนัดที่สองติดต่อกันแล้วนะครับ
เกมนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานสารวุฒิอินปั้นที่ติดโทษแบนเพียงรายเดียวนะครับ
นอกนั้นก็ถือว่าอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้โมริม
ศิวกรเตียตระกูลแล้วก็พิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุล
ขณะที่ชมบุรีครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับ
ล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือมา สาม ประตูต่อ
ก็คว้าชัยชนะสองเกมติดต่อกันนะครับ
โดยเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานจูเนียเอลสตอร์ที่ติดทดแบนนะครับ
แต่คาดว่าจะได้กฤษฎากาแมนหายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับ
ส่วนที่เหลือก็อยู่กันครบไหมครับนะครับไม่ว่าจะเป็นเดนิสมูริโลเนโตเคริส
หรือว่ายูเวียงซูที่เกมล่าสุดก็ยิงคนเดียวนะครับ
สองประตูในนัดเจอกับการท่าเรือนะครับ ส่วนวันนี้ครับคู่ที่น่าสนใจเลยเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับหรือว่าหกโมงเย็น
เกมที่ผ่านมาทางด้านมาซาทาดะอิชิอิกุนซือของบุรีรัมย์นั้น
เสียสถิติคุมทีมชนะรวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดนั้นก็บุกไปเสมอ
แล้วก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัดด้วยความพร้อมเกมนี้เนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งาน
นำโดยสุปโชคสารชาติธีรทรบุญมาทันวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเจ้าตัวด้วยนะครับ
เกมล่าสุดนั้นปลดล็อกคว้าชัยในลีกรอบสิบเอ็ดเกมได้สำเร็จนะครับ
บุกไปชนะนครราชสีมาสามต่อสอง
ความพร้อมเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานชินวัตรวงชัยนะครับ

นอกนั้นก็ยังอยู่กันครบทั้งประสิทธิ์จันทุม
ประจวบเองก็กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นด้วยนะครับ
โปรแกรมคู่อื่นในวันนี้อีกสองคู่นะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นพบกับสมุทรปราการซิตี้เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ สิบเก้านาฬิกาครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี จะพบกับนคร